อะไร มันอาละวาดใส่บอกไปออกข่าวอะไรแบบนี้ บอกหนูไม่ได้ดู หนูไม่ได้ดูข่าวไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ อืมพี่ก็ไม่ได้ดู
อะไร มันก็มาเอาแต่ว่า ไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องทำแล้วบอกเออก็จะไม่ทำแล้ว เพราะว่ามันเหนื่อยมันทำแล้วมันไม่ได้อะไร ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันลงหมด แต่เราอะยังหางานประจำไม่ได้พี่ก็ไม่อยากจะทำ เราก็เลยต้องทำตรงนี้มีแฟนแต่แต่แล้วอะ หนูว่าเป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยนี่ไงแล้ว
ก่อนพี่รู้ว่าปูมีแฟนแต่พูดถึงณปัจจุบันเนี้ยที่เวลามาเวลาเก็บขยะมาอะไร

กับแมว เออแต่พี่ก็ไม่เคยเห็นผู้ชายนะแต่ ผู้ชายที่ไหนจะมาล่ะไม่มีสาบานได้

ชายอยู่แล้ว อืมโอเคตาม
คนใส่ร้ายไม่รู้อะไร พี่ก็ใช้โทรศัพท์อยู่ เห็นป่ะ อันเนี้ยมันสำรองมันซิมเติมเงินหนูโทรออกหนูโทรออก